ดูเหตุอุกอาจกันต่อนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
เป็นเหตุคนร้ายดักยิงสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสองแพรก
เสียชีวิตคารถจักรยานยนต์เลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจกำลังดูอยู่ว่าจุดที่มันเกิดเหตุจริง
มันเกิดตรงไหนนะคะเพราะว่ารถจักรยานยนต์มาล้มอยู่ที่หน้าบ้าน
แต่ตำรวจคาดว่าอาจจะถูกยิงมาก่อนแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยพยายามขี่รถจักรยานยนต์
เพื่อที่จะกลับมาที่บ้านให้ได้นี่คือจุดที่รถจักรยานยนต์ล้ม
และพบผู้เสียชีวิตอยู่ที่ตรงหน้าบ้านตัวเองเลยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง
พื้นที่หมู่ที่สามตำบลสองแพรกอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราธานี
เกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิตรีบไปเลยนะคะ
ไปพร้อมกับแพทย์ชุดพิสูจน์หลักฐานชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตนะคะชื่อว่านายสมควรมีพร้อม
อายุห้าสิบเก้าปีเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสองแพรก
สภาพศพสวมเสื้อเชิดแขนยาวกางเกงขาสั้น
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธไม่ทราบขนาดนะคะ
มีบาดแผลบริเวณใต้ราวนมด้านซ้ายสองแผล
ข้อมือด้านขวาหนึ่งแผลชายโครงขวาอีกเก้าแผล
ทะเบียนสุราธานีของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่
ยังไม่ทราบว่าคนร้ายใช้ปืนชนิดไหนในการก่อเหตุ

เพราะว่าได้ยินเสียงปืนแค่หนึ่งนัด
แต่ตามร่างกายผู้เสียชีวิตเนี่ยพบบาดแผลหลายจุดนะคะ
โดยลักษณะของการก่อเหตุ

แบบแรกคือก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์มาเพียงลำพัง
เพราะว่าบอกครอบครัวว่าจะออกไปซื้อของนะคะ

คนร้ายดักซุ่มยิงอยู่ที่หน้าบ้านเลย
และรถจักรยานยนต์ล้มลงที่จุดหน้าบ้าน

หรือสองผู้เสียชีวิตถูกยิง
ก่อนที่จะถึงหน้าบ้านตัวเอง
และพยายามจะขี่รถไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
หรือพยายามเข้าไปให้ถึงบ้าน

ทำให้รถจักรยานยนต์ล้มลงที่หน้าบ้าน
อันนี้ตำรวจบอกว่าขอดูก่อนนะคะว่ามันเกิดเหตุตรงไหน
เพราะตอนนี้ยังไม่มีร่องรอยของคนร้าย
คือปลอกกระสุนนั่นเองค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสิริชัยสุขศาสตร์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชัยบุรีนะคะกล่าว
ว่าหลังเกิดเหตุก็สั่งการให้ชุดสืบสวนและสอบสวนลงพื้นที่หาพยานหลักฐาน
ถึงชนวนชนวนเหตุในการสังหารครั้งนี้รวมทั้งหาเบาะแสของคนร้ายเพิ่มเติม
เบื้องต้นคาดว่าปมสังหารน่าจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัว
แต่ว่าก็ยังไม่ตัดประเด็นใดอื่นทิ้งไป
ขณะนี้สอบปากคำพยานและญาติของผู้เสียชีวิตไปแล้วหลายปาก
ส่วนศพส่งให้แพทย์โรงพยาบาลสุราธานีผ่าพิสูจน์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปและจะเร่งติดตามตัวมือปืนรายนี้